เดือนมันผ่านไปไวมากนะคะตอนนี้ก็แตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าแล้วนะคะ
แต่ว่าความรักความอะไรความคิดถึงของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยบอกว่าแม้เวลาผ่านมาเป็นเดือนแล้วค่ะ
แต่ยังคงคิดถึงรอยยิ้มและความสดใสที่ได้เจอแตงโมนะคะในการอัดรายการด้วยกันครั้งสุดท้ายค่ะ
วันนั้นเนี่ยค่ะแตงโมยังหัวเราะหยอกแซวคนนั้นคนนี้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าถัดมาไม่นานจะเกิดเรื่องร้ายกับเธอ
และขอให้ต่อจากนี้แตงโมหมดห่วงแล้วมองลงมาจากฟ้าจะเห็นว่าแฟนคลับนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องคนบันเทิงเนี่ยทุกคนรักแล้วก็คิดถึงเสมอค่ะ พี่แตงโมอะเป็นคนชอบกอด คือเราสัมผัส
คือวันนั้นที่เจอกันคือเราเราก็ได้กอดเราก็ได้สัมผัสในตรงนั้นคือพอได้ยินข่าวก็ รู้สึกเสียใจซึ่ง ซึ่งเราก็เหมือนเป็นแฟนคลับคนนึงอะสิ่งดีๆที่ทำให้เราได้มาเจอกันมันเป็นความรู้สึกที่เราจะ
จดจำไว้ไปตลอดเลย ค่ะขณะที่คุณไออธิชนันนะคะดาราสาวที่เคยร่วมงานถ่ายละครด้วยกับแตงโม

เพราะว่าเจอกันครั้งสุดท้ายยังได้โอบกอดให้กำลังใจพี่สาวคนสวยค่ะ
แล้วก็ได้เจอพี่เบิร์ดแฟนพี่โมที่น่ารักจริงค่ะ

โมจะกลับมายืนหยัดในวงการบันเทิงได้แน่นอนค่ะ
เพราะผลงานการแสดงเรื่องใหม่กำลังทยอยกลับมาค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทวงคืนความยุติธรรม
คลี่คลายคดีให้กับพี่สาวสุดที่รักของเธอให้ได้ค่ะ
เรายัง มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเนาะ
เราก็อยากให้พี่สาวเราได้รับความยุติธรรมมากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เขาไปสบายแล้วเขาอยู่กับคุณพ่อเขาแล้ว
เขาอยู่กับคนที่เขารักมากที่สุดแล้ว
ก็อยากให้เขาไปเป็นนางฟ้ามีความสุข
แล้วก็เห็นว่าทุกคนรักเขามากจริง
เราก็มีภาพจำดีเนาะเป็นภาพความทรงจำดี
ขอให้ทุกคนจำพี่โมในแบบที่นางเป็น
ที่เราเห็นที่นางมีความน่ารักมีความ nice กับทุกคนนะคะก็อยากให้ทุกคนจำความสวยงามของพี่ความน่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไปค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ยังมีศิลปินดาราอีกหลายท่านเลยนะคะที่คอยส่งค่ะ
กำลังใจให้ครอบครัวคุณแตงโมนะคะรวม

ทยอยนำความรู้สึกเหล่านั้นความรักความคิดถึง
มานำเสนอนะคะเราจะได้จดจำภาพสวยงามของแตงโมตลอดไปค่ะ
ใช่ค่ะความรักความคิดถึงไม่ไปไหนนะคะ
ยังคงอยู่ที่เรื่องของคุณแตงโมค่ะกับประเด็นที่